วันนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ได้จัดประชุมถอดบทเรียนปฏิบัติการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
เพื่อเป็นต้นแบบในการกู้วิกฤตในการกู้ภัยระดับชาติ
รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
ทุกคนภูมิใจและดีใจที่สุดเลยที่วันที่ได้รับรู้ว่า
น้องทั้งสิบสามคนเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ยิ่งดีใจสุดท้ายเลยก็คือ
นำออกมาได้ครบหมดนะทุกคนนี้โล่งกลับบ้านแบบเออค่อยสดชื่นหน่อย
อย่างน้อยถ้าได้ข่าวการสูญเสีย

สำเร็จรุ่ร่วงได้แบบนี้
ในทางกลับกันถ้าเราคิดว่าเรามีความสูญเสียบ้าง
บาดเจ็บ หรือเสียชีวิต นะครับผลของทั้งหมดจะไม่ใช่อย่างนี้ นะครับ คำชื่นชมอาจจะ

ปัญหาต่างๆนะครับที่จะบอกว่าทำไมไม่

ทำอย่างนี้ทำไมไม่ทำอย่างนี้
ประสบการณ์ที่ถูกถ่ายทอดผ่านเวที
ถอดบทเรียนถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทั่วโลกต่างให้ความสนใจ
เพราะตลอด สิบเจ็ด วันในการช่วยเหลือเยาวชนทีมหมูป่าอาคาเดมี่
พร้อมกับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทั้ง สิบสาม คน
มีบุคลากรทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เข้ามาช่วยเหลือในภารกิจไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คน
ข้อกฎหมายที่ไม่ชัดเจน ล้าหลัง และธรรมชาติที่ไม่สามารถควบคุมได้
รวมไปถึงการขาดบุคลากรที่เชี่ยวชาญ
เพราะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยและที่ใดในโลก
อุปสรรคสำคัญคือการดำน้ำในถ้ำ

ในการเข้าค้นหาในช่วงแรกไม่มีทักษะในการปฏิบัติงาน
รวมไปถึง Big Data ข้อมูลผู้เชี่ยวชาญ

และแหล่งท่องเที่ยวอันตรายในประเทศไทยไม่บูรณาการ
ทั้งหมดคือบทเรียนที่ถูกถ่ายทอดเพื่อเร่งหาทางแก้ไข
หากเกิดวิกฤตในครั้งต่อไป
เพื่อให้เหตุการณ์ถ้ำหลวงเป็นโมเดลในการกู้ภัยของชาติ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยืนยันว่า
ไทยมีแผนกู้ภัยระดับชาติอยู่แล้ว

จะต้องใช้แผนปฏิบัติการเฉพาะเรื่อง
เนื่องจากมีสาธารณภัยหลายประเภท
ต้องใช้ความเชี่ยวชาญที่ต่างกัน
จึงเตรียมจัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมบรรเทาสาธารณภัย
ที่จะระดมเอาบุคลากรในทุกสาขาวิชาชีพ
และการระดมเครื่องมืออุปกรณ์กู้ภัยจากทุกภาคส่วน
ในอนาคตอันใกล้นี้เราจะมีศูนย์ฝึก ศูนย์ฝึกอบรมทั้งหมด
ด้านนี้ก็กำลังจะเสนอเสนอกำลังเสนอรัฐบาล concept เนี่ยได้แล้ว
แต่ว่าในรายละเอียด ประเด็นก็คือว่าเราเนี่ยในบางเรื่องมีความรู้
แต่ความรู้บางทีไม่ไม่ certify ไม่โดนการรับรอง
ศูนย์นี้จะต้องจะต้องทำให้บุคลากรเราที่ไปช่วยชีวิตเนี่ย
มันผ่านเกณฑ์ตามกฎหมายนี้ มันถึงจะเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกเขา
เหตุการณ์ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนทำให้ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขา
ทั้งภาครัฐและเอกชนออกมาปรากฏตัว ด้วยจุดมุ่งหมายเดียวกัน
คือช่วย สิบสาม ชีวิตในถ้ำหลวง แต่สาธารณภัยในประเทศไทยมีหลายรูปแบบ
ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้ ดินถล่ม น้ำท่วม และฝนแล้ง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงจำเป็นต้องมีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน
เหมาะสม พร้อมรับมือกับทุกรูปแบบของสาธารณภัยที่อาจจะเกิดขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน